วันนี้ก็เริ่มออกจำหน่ายให้กับประชาชนทั่วประเทศแล้วนะครับ

เพราะฉะนั้นเราจะไปดูกันหน่อยนะครับว่า

ท่านผู้ชมครับสำหรับการซื้อหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับพิเศษไทยรัฐ
ร่วมประสบกรณิกรไทยส่งใจสู่ฟ้าอาลัยพ่อ
เดี๋ยวพาไปดูที่จังหวัดอ่างทองกันก่อนนะครับ
ท่านผู้ชมครับบรรยากาศที่อ่างทอง
ที่นี่คือร้านเสริมสี
เป็นตัวแทนจำหน่ายหนังสือพิมพ์ไทยรัฐประจำจังหวัดอ่างทอง

ที่มีประชาชนมาหาซื้อหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับพิเศษ

ซึ่งวันนี้เป็นภาพปกพระบรมสาธิสลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
จากฝีมือของอาจารย์เฉลิมชัยโคศิพิพัฒน์นะครับ
ผู้ที่มาซื้อท่านหนึ่งเนี่ยบอกว่ารีบมาหาซื้อตั้งแต่เช้าตรู่เลย
แล้วก็จะเอาไปแจกให้กับญาติญาติด้วย

แล้วก็สั่งจองไว้ทุกวันเลยเพื่อให้ครบสิบห้าฉบับ
ตั้งแต่วันนี้ไปถึง ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม

ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน
แรกแรกไม่รู้หรอกน้าสาวมาบอก
เขาบอกว่าสิบห้าวันให้มาสั่งร้านเขาไปเลย
แล้วก็ใจก็คิดว่าอยากจะเก็บไว้ให้ลูกหลานดูนะ
เพราะว่ามันไม่มีอีกแล้วอะ หาไม่ได้
ส่วนตัวแทนจำหน่ายหนังสือพิมพ์ไทยรัฐที่อ่างทอง
บอกว่ามีประชาชนจำนวนมาก
ก็มีทั้งลูกค้าขาจรแล้วก็ขาประจำที่เดินทางกันมาตั้งแต่เช้าตรู่ครับ
พาคุณผู้ชมไปที่ชนบุรีค่ะร้านนารีหน้าตลาดสดบ้านสวนอำเภอเมืองชนบุรี
ประชาชนก็พากันไปซื้อหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับพิเศษกันตั้งแต่เช้าเลยนะคะ
เพื่อต้องการจะเก็บไว้เป็นที่ระลึก จะซื้อทุกวันตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม
นางสาวอุไรวันงามธรรมชาติบอกว่าตั้งแต่ในหลวงรัชกาลที่เก้าเสด็จสวรรคตแล้ว
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐได้จัดทำเป็นฉบับพิเศษก็ซื้อสะสมตลอดมาค่ะ
เพื่อเก็บไว้ให้ลูกให้หลานได้ดูเพราะภาพที่ทางไทยรัฐได้นำไปลงในเล่ม
เป็นภาพที่หายากเป็นระบบเทคโนโลยีสมัยใหม่มีแสงสีเสียงสื่อประสมเพื่ออรรถรสในการรับชม

ส่วนนางนารีแทร่กัวเจ้าของร้านก็บอกว่าตอนนี้มียอดสั่งซื้อหนังสือพิมพ์เพิ่มกว่าร้อยฉบับนะคะ
เพราะว่ามีคนสั่งจองล่วงหน้าคาดว่าไม่พอต่อความต้องการ
ก็แนะนำลูกค้าที่ต้องการให้สั่งจองเอาไว้ล่วงหน้าเพราะเกรงว่าบางคนอาจจะหาซื้อกันไม่ทันค่ะ
ส่วนที่เชียงใหม่นะครับท่านผู้ชมครับ นี่ฮะนี่คือ ลานจอดรถอาคารคลังสินค้าท่าอากาศยานเชียงใหม่
เมื่อรถขนส่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับพิเศษเดินทางมาถึง ก็มีตัวแทนจำหน่ายเดินทางไปรอรับ
เพื่อเตรียมนำไปส่งให้กับผู้อ่านตามบ้านเรือนและร้านค้า
นายวรพันธ์บุญยปรัชยุทธตัวแทนจำหน่ายบอกว่าประชาชนให้ความสนใจสั่งซื้อหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับพิเศษเป็นจำนวนมาก
และรู้สึกภูมิใจที่ได้มีส่วนร่วมในการกระจายหนังสือพิมพ์ฉบับพิเศษไปยังผู้อ่าน
เพราะว่าทุกคนต้องการเก็บภาพพระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่เก้าเพื่อให้ลูกหลานได้ดูภาพเคลื่อนไหวจากหนังสือพิมพ์
และซึมซับเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ที่คนไทยทั้งชาติต่างโศกเศร้าเสียใจ